ครับใครเคยขึ้นรถเมย์สายหนึ่งมั้งฮะสายหนึ่งนี่วิ่งระหว่างถนนตกท่าเตียน
ค่ะ นะสายแปดที่ว่าโอ้โหในตำนานเนี่ยเดี๋ยวเจอสายหนึ่งอันนี้เข้าไป

ดูความของพวกมันดิ เอาละ
นี่ฮะ มินิบัสสายหนึ่งนะ วิ่งไล่เบียดไล่บี้กันนะครับ
สองคัน รถราก็ขวักไขว่นะครับไปถึงตรงจุดตรงที่ท่านผู้ชมเห็นผู้โดยสารเขาลงลงเนี่ย ค่ะ

นะเขาวิ่งลงกันหมดเลยครับนี่ฮะคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ย
เป็นคนที่ขี่จักรยานยนต์ตามหลังมาแล้วก็มีกล้องติดหมวกกันน็อกอะ
ค่ะ อ่าแล้วก็โพสต์ไว้บอกโอ้โหอย่างนี้ไม่ไหวนะ
ไปหยุดอยู่ที่แยกไฟแดงผู้โดยสารเนี่ย
พากันวิ่งหนีตายลงมากันหมดนะครับ
รถมินิบัสสายหนึ่งนะฮะถนนตกท่าเตียนวิ่งระหว่างถนนตกท่าเตียน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่แถวถนนเจริญกรุงนะครับ
ก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นนะฮะ ก็ ฝากพี่ๆหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลหน่อยก็แล้วกัน
ผู้โดยสารบอกไม่ไหว ถึงขั้นต้องหนีลงกระโดดลงกันแบบไม่ไหวจริง
ไปทำงาน ทำการทำมาหากินก็เครียดจะตายอยู่แล้วนี่ดูสิ

ขึ้นรถมาเจออย่างนี้อีก โอ้โหนี่ไง
แต่บางคนก็บอกว่ามีสายมินิบัสสายหนึ่งแบบนี้
อันนี้ก็ทำให้รู้สึกว่าอะไรที่เจอเจอมาเนี่ยเป็นเรื่องเบาไปเลย

ไม่อยากให้แข่งกันหนักแบบนี้เลย โอ้โห